คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
ติดตามจากคุณครินครับรายงานสดเข้ามาครับ
คุณผู้ชมครับเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
บริเวณหน้าการไฟฟ้านครหลวงครับ
เมื่อกลุ่มอาชีวะนะครับที่รวมตัวกันที่บริเวณห้างสรรพสินค้า
เตรียมที่จะกระจายไปดูแลความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เกิดมีเหตุการณ์หญิงวัยกลางคนครับเดินเข้ามาและมาตะโกนว่า
อยากให้กลุ่มอาชีวะเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับเธอประท้วงด้วยการนั่งอยู่กลางถนน
และก็ไม่เก็บทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ
ที่อยู่บริเวณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่นคือโทรศัพท์ของเธอครับเธอไม่เก็บไปใส่ในกระเป๋านะครับ
เธอจะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วไม่ให้ใครมายุ่งกับโทรศัพท์ของเธอ
แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะครับว่าเธอเนี่ยจะนั่งอยู่แบบนี้นะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอกล่าวอ้างว่าเธอได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจรุมพินีนะครับ
และบอกว่าได้เกิดมีปากเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่นี่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะครับ
ก็ดูแลความเรียบร้อยอยู่บริเวณนี้ด้วยการนำโพลิสไลน์นะครับ
มากั้นแนวครับเพราะในตอนนี้นะครับยังคงมีรถที่สัญจรไปมาอยู่บริเวณนี้นะครับ
โดยที่เธอยังไม่พยายามที่จะลุกไปไหนและตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สถานีตำรวจลุมพินีนะครับพยายามที่จะพูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่
ซึ่งบรรยากาศ แวดล้อมในตอนนี้นะครับคือกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่มารวมตัวกัน
จะมาเป็นกาดอาสานะครับก็ต่างมึนงงครับกับการกระทำของหญิงวัยกลางคนท่านนี้นะครับ
ซึ่งยังไม่มีใครทราบนะครับว่าเธอต้องการอะไรนะครับ
ได้แต่ตอนนี้เธอหยิบ ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทมาครับออกมา
แต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอต้องการอะไรกันแน่
ซึ่งทางกลุ่มอาชีวะนะครับก็ได้นำน้ำดื่มนะครับแล้วก็เข้ากล่องนะครับไป
ตอนนี้เรายังไม่รู้ครับว่าเธอเนี่ยต้องการอะไรมีจุดประสงค์อะไรแล้ว
ไม่ได้ยินเลยนะครับซึ่งในตอนนี้เธอได้เอาบัตรประชา
บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็มีเป็นเหมือนลักษณะเหมือนบัตรเครดิตนะครับ
เอาออกมาวางอยู่บริเวณนี้แล้วก็ไม่ยอมลุกไปไหน
ซึ่งในตอนนี้ครับก็มีตัวแทนของกลุ่มอาชีวะนะครับ
พยายามเข้ามาพูดคุยเกลี้ยกล่อมกับเธอ
ซึ่งเธอเหมือนพยายามกำลังจะบอกว่าเธอมีอาการป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่าง
แล้วก็หยิบพยายามหยิบบัตรเครดิตเนี่ยออกมา เต็มหมดเลยครับ
แล้วเธอก็พยายามบอกบอกกับทางทางทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับกำลังจะมีการประสานนะครับ
ให้ทางตำรวจหญิงและก็เจ้าหน้าที่นะครับ
เข้ามาช่วยดูแลบริเวณนี้ซึ่งทางตำรวจเนี่ย
ซึ่งในตอนนี้เธอหยิบธนบัตร จากในกระเป๋าเนี่ยออกมาหมดเลย
แล้วก็เหมือนเธอพยายามจะพูดโต้ตอบกับกลุ่มอาชีวะนะครับ
ซึ่งเหมือนเป็นการที่เธอจะพยายามอยากให้กลุ่มอาชีวะเนี่ย
ใช้ความรุนแรงกับเธอซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างของเธอที่ออกมาเมื่อกี้นะครับ
ซึ่งไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอว่าเธอต้องการอะไรกันแน่
ซึ่งตอนนี้ครับก็มีตัวแทนของกลุ่มอาชีวะที่เป็นเป็นพี่ผู้หญิงคนนี้นะครับ
พยายามจะคุยกับหญิงวัยกลางคนคนดังกล่าวนะครับว่า
สิ่งที่เธอต้องการคืออะไร เดี๋ยวหากมีความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับจะอัปเดตความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งในตอนนี้ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ล่าสุดบริเวณหน้าการไฟฟ้านครหลวงนะครับคารินกมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับรายงาน